ทีนี้เนี่ยนักดำน้ำชาวอังกฤษที่เขามาช่วยนะคะ

เขามาถึงปุ๊บปฏิบัติหน้าที่เสร็จปุ๊บ

ในสามนักดำน้ำชาวอังกฤษเขากลับแล้ววันนี้นะคะ

เขาไปหาหมอตามรายงานข่าวนะ

ที่อายุเยอะที่สุดในกลุ่มทั้งสามคนนะคะ
เขาเป็นนักดำน้ำเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านถ้ำของอังกฤษนะคะ
เนี่ยค่ะเขาเข้ามาช่วยเหลือปฏิบัติการนี้
ออกจากเชียงรายสามทุ่มยี่สิบนาที
สี่ทุ่มสี่สิบนะคะ

ถ้าตามกฎหมายที่มีการประกาศใหม่

ว่าตอนนี้ท่านนรงศักดิ์เนี่ย

ว่ายังมีคำสั่งพิเศษให้ทำหน้าที่ตรงถ้ำหลวงอยู่ก่อน
ใช่ค่ะนายนรงศักดิ์โอสธนากรนะคะ
ไปส่งนะคะไปส่งที่ท่ากัศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะคะ
แล้วภาพนี้ก็คือมอบของที่ระลึก

แล้วก็ขอบคุณที่มาช่วยเหลือภารกิจในครั้งนี้
ก็คือกลับไปคนเดียวนะคะ
เขามากันสามคนนะคะตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะคะ
อีกสองคนก็คือนายจรโวแลนเทน

ก็คือสองคนที่ดำน้ำไปเจอทั้งสิบสามชีวิตในถ้ำหลวงนะคะ
คือทั้งสามคนเขาได้รับเชิญจากทางการไทย
ให้มาช่วยปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะ
ก็สมาคมกู้ภัยในถ้ำแห่งอังกฤษต้นสังกัดของทั้งสามคนบอกว่า
นี่คือผู้เชี่ยวชาญที่เป็นโอ้โหระดับท็อปจริง

สำรวจถ้ำมาแล้วเยอะแยะมากมายความรู้ความเชี่ยวชาญนี่
มาถึงปุ๊บเนี่ยก็เจอ

ไม่ให้สัมภาษณ์เลยนะบอกว่าเขามาปฏิบัติงาน
ไม่ได้มาเพื่อมีหน้าที่ให้สัมภาษณ์สื่อ
แล้วตอนกลับเนี่ยนะที่โรเบิร์ตฮาเปอร์กลับเมื่อวานนี้

เขาก็ไม่ได้บอกว่าผมจะกลับแล้วนะ
ผมช่วยตามหาจนเจอแล้วผมจะกลับแล้ว

เขาจะปฏิบัติภารกิจจนพาออกจากถ้ำให้ได้

ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกใคร แต่เราก็ต้องขอบคุณเขาเพราะว่าโอ้โหเขามาช่วยเราขนาดนี้ ใช่
เขาบอกว่าอย่างต่างประเทศเวลานัดหมอเนี่ยนัดยาก
คือเขาจำเป็นต้องกลับจริงต้องไปหาหมอตามนัดจริง
ริงอะ อ๋อเหรอฮะอ๋อบ้านเรานี่นัดแล้วนัดอีกเลื่อนได้สบายคนไข้นี่แบบ

ต้องบินกลับไปเพื่อไปตรวจสุขภาพเลยนะ